ยาว ใหม่

ให้หนูตั้งห้าปอนด์พี่มด จริงเหรอ?
ก็ไปท่องเที่ยวดูงานแม่ใช่ไหม

แต่เดี๋ยวฉันจะไม่อยู่บ้างแล้วนะเธอ

ต้องขึ้นศาลไง แม่ปีใหม่แล้วแม่ยังไม่เลิกอีกเหรอ?

มันมันจะยาวถึงไหนพี่มด ไม่รู้

นุษย์เนอะเสร็จแล้วเนอะ เสร็จแล้วแม่
เพราะว่ากลับมาก็สนามบินก็คลุกคลืนนะแม่

พอดีเลยแม่ นั่งเครื่องกลับมาเป็นไงบ้างอะ
ก็นั่งเครื่องกลับมาไม่เจอไม่ค่อยเจอคนจีนแต่มาเจอที่สนามบินที่สุวรรณภูมิเยอะ
แต่ที่นู่นก็จะมีแต่ฝรั่งแล้วก็คนไทยอย่างนี้ค่ะก็คือคลื้นคนจีนมาเยอะมาก
เพราะว่าวันนั้นก็แต่ทุกคนก็แอบแบบ เขาเรียกว่ารายการป้องกันก็ดูเข้มข้นนะแม่นะ
เอาล่ะก่อนอื่นเลยเราจำเรื่องบิ๊กเอ็มได้ไหมฮะค่ะจากคุณนวัด
คุณนวัด คุณนวัดกับกองสลากพลัสใช่ไหม ชอบมากหนูติดตาม
ใช่ไหมไม่ใช่อะไรนะหงทองขอโทษ
กองสลากพลัสอีกเรื่องหนึ่งวันนี้กองสลากพลัสขายแล้ว
ใช่ ขายแล้วขายตามปกติเที่ยงสิบเก้านาทีหรืออะไร เออสิบ ถูกต้องไหมลูก ช่วงสิบสองนาที
เที่ยงสิบสองนาทีวันนี้เขาขายกันแล้วอาจจะแต่ปรากฏว่ามันกลายเป็นมหากราบแองจี้
คือต้องบอกว่าต่อจากหมวดจรูนกับครูปีชาก็เป็นเรื่องนี้นะ
ก็พี่ว่ามันอันนี้ยาวกว่าเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยจะไปฟ้องคุณนวัดเขาก่อน
เราจะการประกวดมิสแกรนเนี่ยก็จะเห็นว่า
จะให้แบบว่าเหมือนมีสัญญากัน
ว่าจะให้มิสแกรนเนี่ยไปมอบรางวัล

ทุกงวดปรากฏว่าหลังเนี่ย

ปรากฏต้องยอมรับอิงฟ้าเป็นกระแสของอิงฟ้า
เอ๊ะทำไมอิงฟ้าไม่เห็นไปมอบรางวัลหลัง

ก็คือคนที่ถูกเนี่ยไปจ้างห้าพันบาท

ต่างจัวร์ไม่ไปคุณนวัตย์ก็ไปสืบมาว่าถูกจริงรึเปล่า
เพราะมีคนมาเล่าว่าอันนี้เป็นหวยทิพย์ตั้งแต่งวดแรกเลย
ตั้งแต่งวดแรกครับก็คือกลายเป็นเรื่องเป็นราวจนในที่สุดวันดีคืนดี
ค่ะก็ไปแจ็คพอร์ตที่บิ๊กเอ็มอืม
เอ็มก็บอกว่าไปรับงานเกี่ยวกับเพชรพลอย

ขนาดนั้นอุ๊ย น้ำตาไหล ตื่นเต้น

ก็ที่เขาโพสต์ไอจีแรกสุดที่เป็นข่าวเลยคือ
โพสต์ไอจีบอกกรี๊ดกลางกองถ่าย
แล้วก็โพสต์ภาพ วันนั้นเก้งกวางอยากเป็นสะพ้ายบิ๊กเอ็มกันหมด
แต่ไปอ่านคอมเมนต์ดีๆฉันยังบอกว่าทุกวันนี้หลังจากที่ฉันโดนทัวร์ลงบ่อย

พวกเราเองที่ไม่รู้

ใช่ ขนาดนี้ วันนั้นมันตกใจว่ามัน ไม่ใช่ศูนย์หนึ่ง
ในล้าน หนึ่งในล้าน ใช่ไหมฮะร้อยล้านใบมีคน ถูกร้อยคน หนึ่งในร้อยด้วยอืม ใช่

ถูกต้องไหมไลฟ์สดบอกยอมรับทำไปโดยไม่รู้
สักพักเจ้าของร้านเพชรมาร้องไห้
คราวนี้เพชรพันปีร้องให้ยาวไป

คือที่คุณเพชรพันธ์ปีออกมาร้องไห้

เธอผิดเองอย่าไปแบบลงที่บิ๊กเอ็มเลยอะไรอย่างนี้

หลังจากนั้นคือหมอดูที่ชื่อ

ก็ออกมาแฉว่าความยุติอะไรนะ
หน้าที่ของฉันคือทำให้บิ๊กเอ็มพ้นมณฑิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์

ก็คือบิ๊กเอ็มเนี่ยไม่ได้รู้จักคุณเพชรพันปีนะ
รู้จักกับ อาจารย์เรดาแล้วก็ทำสบู่ด้วยกัน หมอดู

ก็สั่งสบู่อาจารย์ลีลาดาสองหมื่นก้อนนะครับ
แล้วก็บอกว่ามีข้อแม้ว่าต้องพาบิ๊กเอ็มมาหาด้วย
อะพอพอร้องไห้เสร็จปุ๊บ
หมอลินลดาออกมาปุ๊บ
ก็เป็นตัวละครอีกคนนึงคือลูกชายเพชรพันปี

ก็มีพาดพิงบอกว่าแม่ผมยอมรับแม่ผมรับงานจริงนู่นนี่นั่นโน่น
แล้วก็พาดพิงไปถึงหมอดูลินลาดาบอกว่า
คุณอย่ามาโบ้ยให้แม่ผมเรื่องบิ๊กเอ็ม
เพราะคุณเป็นคนพามาคุณก็รู้เห็นรู้เรื่องรู้ราวด้วย
คุณก็รู้อยู่ว่าคุณเองก็รับเงิน
แล้วรู้ว่ามันเป็นแบบการตลาดมาร์เก็ตติ้ง
ง่ายหวยยี่สิบสี่ล้านไม่ได้ถูกจริงอันนี้คือที่ลูกเขาพูดมา

อาจารย์ลินลดาหมอดูพยากรรู้เห็นเป็นใจด้วย
เอาบิ๊กเอ็มมาเกี่ยวข้องในการโปรโมทการตลาดมากขึ้น
ใช่แต่เขาบอกอาจารย์วิรดาเป็นคนเอาบิ๊กเอ็มมาไม่ใช่แม่ผม

บอกว่า หนูกำลังถามว่าตัวละครอีกหนึ่งคุณลีน่าจังบอกว่าวันนี้อะไรนะ

ทีนี้หลังจากที่ทางลูกชายออกมาพูดใช่ไหมคะ

ไปออกรายการพี่หนุ่มใช่ไหมคะ เอออะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอัป ออกรายการโหนกระแส

ขายเพชรขายพลอย อ่า พลอยสามบาท พลอยสามบาทขายวงละสามหมื่น ไม่รู้ เออ เขาบอก เขาบอกเครื่องรางของขลังอะเหมือนสั่งมาจากแบบออนไลน์ จริงเหรอแม่มันได้เหรอแม่
สั่งมาร้อยกว่าบาทขายคนเขาเก้าร้อยกว่าบาทเกือบพันนึง
ประเด็นที่ตอนนี้เขากำลังโดนอยู่คือเขาไปอ้าง
ว่าเขาสามารถเอาดวงของลูกค้าไปไว้ใต้ฐานพระแก้วมรกฏ
เพื่อเสริมดวงได้ เพราะพระแก้วมรกตไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปถึงได้ ใครทำได้เธอ
ซึ่งนั่นก็คือต้องเป็นทางเบื้องบนเท่านั้นถูกไหมคะ

วันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค

เขาพาผู้เสียหายกว่าสามสิบราย
ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่กองบังคับการปราบราม

ให้ดำเนินคดีกับร้านเพชรพันปีหรือว่าคุณเพชรพันปีนี่แหละ
ข้อหานักนะคะคือข้อหาช่อกงประชาชน
เขาบอกมีผู้เสียหายซื้อเพชรซื้อเครื่องรางไปแล้ว

มูลค่าความเสียหายเนี่ยมากกว่า สามสิบ ล้านบาท
ถามว่าไม่ตรงยังไงบ้าง

เรื่องยี่สิบสี่ล้านหวยทิพย์ถูกจริงไม่จริง

แต่เรื่องช่อกงอันนี้เนี่ย ใช่แต่อันเรื่องนี้เขาบอกว่ามีคนน่ะหลงเชื่อไปซื้อเครื่องรางของขลังมาเยอะ หวยทิพย์เบาไปเลย
เนื่องจากที่เขาบอกว่ามาซื้อเพชรของเขาแล้วถูกหวยนี่แหละ
คนก็หลงเชื่อว่าอุ้ยมันเป็นสิริมงคลมงคลอะไรเนี่ย

ได้คุยกับสองคนที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
คนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาซื้อเครื่องรางของขลัง
จ่ายเงินไปเสร็จรับของมาพินิษพิจารณาดูแล้ว
คุ้นเหมือนเคยเห็นมันอยู่ในลาซาด้าฮะ
เขาไปเช็คของดูปรากฏว่ามันสั่งมาจากลาซาด้านี่แหละราคาขาย๑สี่สิบเก้าบาท
แต่ว่าร้านให้เช่าบูชาในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เขาก็ถามว่าคุณทำไมขายแพงอะ
เขาก็บอกอ๋อมันมีการเข้าพิธีปลุกเสกใส่แล้วชีวิตจะดีขึ้น

โพสต์โฆษณาว่าจะเอาดวงลูกค้าไปวางใต้ฐานพระแก้ว มรกตเสริมดวงอืม
คนก็ยิ่งหลงเชื่อเลยเพราะว่ามันยากมาก
ในประเทศไทยชื่อว่าไม่มีใครทำได้

ครับ จะเข้าไปได้ยังไง เออ

อีกคนนึงกรณีแหวนเพชรค่ะเขาบอกว่า
ร้านอ้างบอกว่าเป็นเพชรน้ำร้อย

พอเอาไปตรวจสถาบันเพชรอ้าวเป็นเพชรมีตำหนิ
พลอยที่ล้อมเพชรดันเป็นของปลอมอีก
นี่ถ้าใครดูเพชรดูพลอยไม่เป็นหรือไม่ได้อยู่ในวงการนี้เนี่ย
ไม่ออกเลยนะว่าอันไหนแท้อันไหนปลอม
อันนี้ถ้าจำได้คืออาจารย์วิรดาเป็นคนมาโพสต์แฉก่อนที่ว่า
เอาโพสต์ใบเซอร์ใบตรวจสอบจากสถาบันเพชรมาตรวจเลยว่า
เนี่ยซื้อไปพอเอาไปตรวจจริงปรากฏว่าไม่ใช่

คดีนี้เนี่ยไปฟ้องร้องในข้อหาช่อกงประชาชนก็จริง
แต่จะเข้าข่ายไหมเนี่ยนะคะ

คือเรื่องที่ไปบอกเขาว่าสามารถเอาดวงเขาไปไว้
ใต้ฐานพระแก้วมรกฏได้

ได้เหรอในโลกนี้ ที่แม่รู้จักกับหมอดูแล้วก็

เพราะเป็นสถานที่ที่สำคัญศักดิ์สิทธิ
เอาง่ายต่อให้คุณยิ่งใหญ่ยังไง

เขายังไม่ได้ให้ใครทุกคนเข้า ไม่มีใครได้เห็นใช่

ไม่ใช่แบบเป็นองค์องค์พระแล้วมีเนยเดินลงมาข้างล่าง อืมเนี่ย
ทนายรณรงค์เลยบอกว่าถ้าคุณทำได้จริงอย่างที่คุณโฆษณาไว้ว่า
สามารถเอาดวงไปไว้ใต้ฐานพระแก้วมรกฏได้

แต่ถ้าคุณทำไม่ได้คุณโดนแน่
แน่ๆเพราะว่ามีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากหลงเชื่อโฆษณานี้
แล้วตอนนี้พนักงานสอบสวนรับเรื่องแล้วสอบปากคำกลุ่มผู้เสียหายแล้ว
แล้วก็เสนอผู้บังคับบัญชาสั่งการเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้เมื่อวานคุณเพชรพันปีบอกแล้วว่ายินดีเปิดใจกับทุกรายการในการชี้แจง

ไปร้องเจ้าหน้าที่เรื่องหลอกขายเพชรก่อนละกัน
เธอบอกว่าเธอไม่ได้มีเจตนาจะหลอกแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่รับผิดชอบลูกค้าทุกโพสต์ที่มีการเผยแพร่ไปเนี่ยเธอยืนยันว่าเป็นทอง
ทำแท้แต่เธอไม่เคยบอกนะว่าแท้มากหรือน้อย
เพราะมันคือเทคนิคการขาย

คนใส่เขาไม่ถามกันหรอกว่าคุณใส่กี่เค
สมมุติพี่มดแหวนที่มือนี่กี่เคเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย เออเขาบอกว่า
เราไม่ได้มีเจตนาหลอกลูกค้า

ส่วนเรื่องดราม่าหวยยี่สิบสี่ล้าน
รู้เห็นเรื่องหวยทิพย์รางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ ล้าน
เพราะทุกคนก็ล้วนแต่ได้ผลประโยชน์
ที่เธอกรี๊ดตอนไลฟ์สดรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
เพราะตกใจที่หงทองบอกว่าจะส่งเลขรางวัลที่หนึ่งมาให้

พอเลขมันมีตามที่บอกก็เลยเกิดอาการไหว้ขึ้นมา
ไล่เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเขาเขาเปิดไล่
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
หากลับงานนี้ถ้ายินเพลงมาแล้ว

เอาละฮะ มหากาพย์หวย
อย่างที่บอกว่ามันไม่จบแค่หวยทิพย์

แต่เขาไม่บอกนี่ว่าแท้มากหรือแท้น้อย

มหากราบเรื่องนี้เนี่ยมีกันมาข้ามปีเนาะ
แล้วก็คนนู้นคนนี้ออกมาพูดเยอะแล้ว
ตั้งแต่หงทองออกมาพูด

ออกมาแฉบิ๊กเอ็มออกมาพูด
ออกมายอมรับสารภาพขอโทษ

ตัวละครสุดท้ายคุณเพชรพันปี

ไปช่อกงผู้ประชาชนผู้บริโภค
หรือเปล่าก็อย่างที่บอกที่พี่มดบอกไปเมื่อกี้นี้ว่า

ก็เหมือนกันเขาบอกว่าเพชรแท้

ส่วนประเด็นเรื่องหวยยี่สิบสี่ล้านค่ะ
อันนี้เขาพูดไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ

ไม่ทำกันเป็นทีมมันทำไม่ได้หรอก

นี่ทุกคนมาทำเรื่องนี้

เป็น ยี่สิบสี่ ล้านทิพรส
เพราะมีหลากหลายรสชาติ

การคนนั้นหลอกคนนี้หลอกอายุ

พูดคำนี้ออกมา อุ้ยนางเสียกลับเนอะ
จบเหรอเนี่ย จับมือไว้แล้วไปด้วยกันเลย

หญิงสองคนคุยกันหลุดออกมาด้วย เขายังไม่ อ่าฮะซึ่งคุณ
ระบุว่าเป็นใคร นะฮะแต่ว่าพี่หนุ่มเนี่ยบอก

ของคุณลีนาดาคุยกับคุณเพชรพันปี
นะฮะ เรื่องว่าจะส่งไป

ไงที่ว่าจะได้อะไรนะได้ได้ก็เป็นตัว

ลังใจไลฟ์แล้วก็เอาบิ๊กเอ็มมี

ว่าการถูกหวยยี่สิบสี่

นะคะมามาให้หาสปอนเซอร์ให้
นะคะ เราก็ เราก็ร่วมเป็นสปอนเซอร์ด้วย
การเราให้เพชรไปคือ

จะแบบเป็นข่าวใหญ่หน่อยอะไรอย่างนี้

เขาจะไปหาไปหามาแต่

จะหาด้วยวิธีไหนนะคะซึ่งก็เป็นอีก
หนึ่งเหตุผลที่พี่โอ๊ตมัดพี่โอ๊ตเข้าไปใหญ่
เลยพี่โอ๊ตไม่สามารถพูดได้ใดทั้งสิ้น
เขาก็บอกพี่อย่าพูดพี่อย่าพูดเนี่ย

เราไม่สามารถพูดอะไรได้เลยทั้งทั้งที่คนอื่นพูด
ไปหมดแล้วเพราะว่าเราเซ็นสัญญารับเงิน
แล้วไงคะ โอ้โหชัดเจนซัดหมดทุกคนนะฮะ ไม่รอด

บอกแล้วไงว่าจะมาโบ้ยให้ใครไม่ได้มันต้อง
รู้เห็นกันหมดทำงานเป็นทีม

คือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ามันยังไม่เป็นคดีความนะคะ

ตอนนี้ที่มันเป็นคดีความจริงก็คือเรื่องที่ว่า
โกงเรื่องเพชรเรื่องทองที่มีผู้เสียหายมาแจ้งความ

แต่อันนี้คดีนี้มันเป็นของคุณเพชรพันปีคนเดียวไง
คนอื่นที่มีอะบิ๊กเอ็มเอ่ยหมอดูลินลดาเอ่ย
ลีน่าจังเออคุณลีน่าจังมันมันมันยังไม่ได้เป็นคดีความหรืออะไรใด
คือถ้าตรงนี้จะมีผลกระทบก็คือความน่าเชื่อถือมันก็จะหมดไป
บิ๊กเอ็มก็โดนรับผลกระทบไปแล้ว มันยังไม่ได้เป็นคดีค่ะ มันมีอะไร
มันก็เลยยังไม่รู้ว่าจะเข้าข่ายตรงไหนยังไง
เพราะไม่ได้มีคนไปแจ้งความร้องทุกข์อะไรอย่างนี้
ว่าไอ้กรณีช่อกงเนี่ยมันมีผู้เสียหายจากคนที่ไปซื้อเพชรซื้อพลอย
ที่ร้านของคุณเพชรพันปีเขาไปแจ้งแล้ว
อันนี้ก็คือเป็นคดีที่คุณเพชรพันปีต้องรับไปเต็ม

ทนายรณรงค์พาไปแจ้งในวันนี้ที่กองปราบ
นะฮะแต่เคสแรกที่มีเกี่ยวกับหวยทิพย์เนี่ย

ตำรวจดำเนินคดีในในส่วนนี้หรือเปล่า
จะมีการแจ้งความหรือว่ามีคนไปร้องทุกข์กล่าวโทษไหมอะไรอย่างนี้

ก็เป็นมหากราบอีกอันหนึ่งที่ที่จริงแล้ว
เรื่องนี้เสาร์อาทิตย์เนาะเสาร์
หนูอยู่ เปิดดูทุกวันเลยแม่ เริ่ม ครับ
อย่างเมื่อวานที่เขาพากันไปออกน้องที่เขาเสี้ยกัน
มีคุณนวัดคุณลีน่าจังรายการพี่หนุ่ม

ที่มันเป็นแบบเหมือนพูดเหมือนคำคมอะไรสักอย่าง
หลังจากที่มีจดหมายออกจากช่องมาที่บอกว่าเอ่อ
แล้วไงแม่แล้วคุณบิ๊กเอ็มเขาไปอยู่ไหนต่อล่ะ
ยังไม่รู้ฉันว่าละครเก่าช่องเจ็ดเขายังเหลือเยอะมาก
เขาก็ให้เบอร์แม่เขามาก็เลยไม่เป็นไร

มาออกรายการกระชาพาก็ได้มั้งถ้างั้นน่ะออกปะล่ะ
เอาคชาพารายการคชาพามีละครให้เล่นเหรอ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

วานนี้ขับรถส่วนตัวไปลักษณะการแต่งตัวของตู่เปลี่ยนไป
แต่ว่าอันนี้คือถ้าเห็น standee ที่วันนั้นเราดูกันอะมันมีความแบบว่าเป็นมิตรเป็นกันเองมากขึ้นมากๆเลยอะ
นะฮะเราเห็นลุงตู่เมื่อวานเนี่ยเป็นนักการเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ ก็มีการเปลี่ยนเสื้อ โอเคละเป็นการไปใส่เสื้อพรรค อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นความแตกต่างกันอย่างนี้แองจี้ครั้งที่แล้วเขาเป็นหัวหน้าคอสชถูกต้องไหม
แล้วพรรคพลังประชารัฐเสนอให้เขาเป็นแคนดิเดตนายก เพราะฉะนั้นเขายังถือว่าไม่ได้ไปอืมค่ะ
แต่บางคนก็บอกเขาเป็นนายกตั้งแต่วันแรกเขาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วล่ะ เขาไม่ได้เป็นนักการเมือง เขาบอกเขาไม่ได้เป็นนักการเมือง
แต่ปรากฏว่าตอนนั้นเขาเสนอชื่อลุงตู่ลุงตู่ก็ได้นะฮะแต่ขนาดเดียวกันวันนี้ เขาถือว่าเขาเป็นนักการเมืองแล้วนะ
ใช่เพราะจดปากกาเซ็นสมัครเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติ
ทำให้เรารู้สึกว่าเอาละเดี๋ยวไทยรัฐเราก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ลุงตู่ไหม

ไม่ต้องดีเบตก็ได้เอาทีละคนก็

พี่ก็เตรียมตัวแล้วจะไปดีเบตกับเขาเหรอ อุ้ยพี่มด

เดี๋ยวดีไม่ดีเดี๋ยวอาจจะแบบว่ามาขอไทยรัฐเวลาไทยรัฐทำดีกว่า

ก็จะสัมภาษณ์ทีละคนเลยก็ได้ เนาะ

เราก็อยากจะเห็นว่าลุงตู่จะมาไหม

ถึงเวลาปุ๊บเอาคุณมิ่งขวัญมาดีเบตยังได้

แต่คราวนี้ลุงตู่พร้อมจะดีเบตไหมอะ

ภูมิใจไทยเป็นคุณอนุทิน
พลังประชารัฐเป็นบิ๊กป้อม
อืม แต่ก็อยากเห็นเขามาเหมือนกัน

อุ้ยเออลืมเขาไปเลยเขาไปไหนแล้วตอนนี้ช่วงนี้

ของคุณสุดารัฐเกยุราพันธ์

มีคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์อีกถูกต้องไหมฮะ

แต่แน่นอนวันนี้วันนี้เป็นการประชุมคอรมอล

เป็นการรากิจไม่เกี่ยวกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ไปสมัครงานเอาไงไปสมัครงานอะ

ออกจากพักราชการแป๊บนึงครึ่งวัน

เขาตอนนี้เป็นรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็เป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
เขาตอบคำถามหลังสื่อถามกรณีเปิดตัวว่าอ้าว
วันนี้เป็นสมาชิก นายก
เขาไปเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติ
ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย

คุยตั้งแต่เช้าแต่ไม่ได้คุยเรื่องการเมือง
เมื่อถามย้ำว่ามีโอกาสจะคุยเรื่องการเมืองกับนายกไหม

เมื่อถามย้ำว่ายังคบกันเหมือนเดิมหรือเปล่า
ยังรักกันเหมือนเดิมไหมความสัมพันธ์เป็นยังไง

เขาเขาขอทบทวนก่อนเพราะอายุอนามเขาก็เยอะแล้ว

เขาถามว่ายังจะคบกันเหมือนเดิมหรือเปล่า
รองนายกตอบอย่างนี้ฮะว่าคบกันเหมือนเดิมไม่มีอะไร
ในขณะเดียวกันนะฮะก็ต้องติดตามกันว่าหลังจากนี้เป็นยังไง
แต่วันนี้ความเคลื่อนไหวคือก็มีการประชุมสภาเนาะ
เราก็จะเห็นสอสอค่อยทยอยลาออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้ว
วันนี้สอสอในสภาก็เหลือแค่สี่ร้อยกว่าคนแล้ว
เพราะว่าต้องเวลาที่จะย้ายพักเนี่ย
ย้ายปุ๊บก็ยังต้องออกจากพรรคก็พ้นสภาพการเป็นสส ถูกต้อง นะ อืม อืม

ยังสามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้
เขาก็เลยบอกเฮ้ยอย่างที่เห็นชัดเจน
วันนี้นายกแต่งตั้งที่ปรึกษานายกใหม่หมดเลย
ใช่เลขาที่ปรึกษาสองคนเลขาอีก

คนก็เลยบอกอ๋อถ้าสมมุติดูในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ

แต่เราอย่าลืมนะยุบเขาก็รักษาการกันได้หมด

คือแต่งตั้งขึ้นมาตอนนี้เสร็จปุ๊บ

ถ้ายุบปุ๊บเนี่ยยังไงมันต้องมีรัฐบาลรักษาการ

ซึ่ง คนที่แต่งตั้งขึ้นมา
ก็ยังคงดำรงตำแหน่งในการรักษาการอยู่

หมายถึงว่าคุณก็เป็นสอสอของพักนี้ที่คุณจะต้องดำเนินการเรื่องหาเสียงอะไรใดในการเลือกตั้ง
แต่คุณก็ต้องดำรงตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษาเอ่ยเป็นเลขาเอ่ยเป็นอะไรเอ่ยอย่างนี้
คุณไม่สับสนแน่นะ มันจะ ไม่ทับซ้อนยังไงกันแน่ นะเขาบอกเขาแยกแยะได้ หลาย หน้าที่อ๋อ ฮะอืม อืมนั่นแหละก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นก็ ต้องบอกว่าการเมืองเข้มข้นก็ดูเอาเอง
เข้มข้นไม่เข้มข้นขนาดทนายตั้ม เมื่อ วานเนี้ยเห็นไหม เออ
ลูกความที่เราเล่าให้คุณฟังไปเนี่ยมาขอคำปรึกษาหลังจากเจอภาพโป๊เปื่อย
ของภรรยา แล้วก็บอกว่าโอ้เป็นรองนายกสมัยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะ เป็นแบบว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะ อ่าที่เป็นข่าวฮะ อืม
เป็นถึงหัวหน้าพักเพื่อไทยด้วยซ้ำไป
ย้อนกลับไปเขาลาออกจากพรรคตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะฮะ อ่าฮะ

และช็อกยิ่งกว่าคนที่ถ่ายภาพคู่เปลือยด้วยนั่นน่ะ
เป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรี
ล่าสุดในโลกโซเชียลเนี่ย

ขนาดกำลังเปลือยกายถ่ายแนบชิดกันผ่านกระจกเนี่ย
มาแชร์ต่อกันในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมาก
นะครับหากมีการชี้แจงของบุคคลในภาพก็จะรายงานให้ทราบต่อไป ครับ
แต่ก็คือบางคนก็บอกโอเคละ
มันก็แบบว่าเกี่ยวอะไรกับการเมืองไหม

อีกหนึ่งเรื่องถ้าสมมุติการเมืองเนี่ย
ก็ต้องไปดูที่นี่สถานีกลางบางซื่อ
หูเป็นมีมเยอะมาก

มีคนเอาชื่อพี่มดดำไปเขียนบ้างยังเป็นมีม
มันอยู่ที่ว่าเขาบอกค่าออกแบบ
หนึ่งใช่ไหมกี่ล้านนะตอนนั้นมาดำจำไม่ได้

บอกยี่สิบบาทก็ทำได้
แรงมาก จริงเหรอ แม่ยี่สิบบาท
ป้ายตัวอักษรเนี่ยนะ ถ้ามันจะเต็มออนไลน์เหรอ ไม่ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า อืม
คือไอ้การออกแบบมันมีหลายราคาก็จริงแต่คือมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
ค่างานคือค่าแบบค่าไอเดียค่าความคิดสร้างสรรค์ที่มันเป็นลิขสิทธิ์ของแต่ละคน
มันก็เลยมีเรนส์ราคาที่แตกต่างกันไปคือยี่สิบบาทถามว่ามีไหมมีจริง
แต่แบบหลักพันหลักหมื่นมันก็มีเหมือนกันแต่มันก็แล้วแต่ว่าเราชอบอันไหน
แต่หลักแสนหลักล้านไม่ไม่เคยเจอไม่ไม่รู้อันนี้หนูไม่รู้อาจจะมีก็ได้
หนูไม่รู้ อาจจะเป็นตัว มันไปแพงตรงไหนอะแม่

พญานาคเลื้อยไปเลื้อยมาเดี๋ยวจ้างไทยรัฐทำก็ได้

แล้วก็ขายโฆษณาด้วยแป๊บเดียวคืนทุน
ไม่แต่มันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่คลาสสิกหรือเปล่า
กลับไปยุคเลโทอีกแล้วดูดิ
ไม่อยู่มาสิบวันเต็มที่หนูใส่มาเต็มที่เดี๋ยวจะตอบให้
คือหนูก็พยายาม เพราะว่าหนูผ่านทุกวัน มันชั่วโมงนี้มันไม่ต้องคลาส
ถ้ามาจากแจ้งพนะเราก็มาไทยรัฐหนูจะผ่านตรงนี้ทุกวัน
แล้วจะเห็นชัดเนอะเออมันจะเห็นชัดสวย
ถ้ามุติเป็นจอใหญ่ๆอะ แล้วปล่อยขายโฆษณาด้วยอะแล้วอีกหน่อย อ่าโห ก็จะไปปล่อย
แต่มันเป็นของรัฐทำไมไปปล่อยขายโฆษณาไหม ก็เงินก็เข้ารัฐไงหนู
เอาเข้ารัฐแล้วใครใช้ล่ะ อ้าวก็เนี่ยสถานีกลางบางซื่อหรือ จะอะไรก็แล้วแต่ ไปบริหารไง ถูก
เขาก็บอกว่าเหมือนกับหลายจุดอะเขาก็ทำกันแต่โอเคเราก็รู้ว่า

จะต้องพูดคำนี้ถูกต้องไหม มินเข้าใจว่าที่เขาค่าออกแบบเนี่ย
ไม่น่าอาจจะไม่ใช่แค่ป้ายชื่อเฉย
แต่เพราะมันมีออกแบบโลโก้ใหม่ของรอฟทด้วย

จะเป็นโลโก้อันนั้นที่ที่รวมอยู่ในค่าออกแบบ
รวมถึงโครงสร้างที่ต้องยึดป้ายด้วย
แล้วก็มีค่ากระจกอีกที่อยู่หลังป้ายด้วย
ก็ต้องเปลี่ยนอีกก็ต้องทำใหม่อีก

คือในที่สุดวันนี้กระแส
ไม่ว่าจะเป็นเด็กปฐม

อืมใช่มัน เป็นเราเราก็ถอย
วันนี้เขาถอยจริงฮะสามสิบสามล้าน
ประชาชนมองกันเลยว่ามันแพงเกินไป

เขาโพสต์ชี้แจงว่า กรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์การเปลี่ยนป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อนะฮะ เป็นสถานีกรุงเท
อภิวัฒน์ต้องใช้งบประมาณถึงสามสิบสามล้านบาท
ก็ยังถูกวิภาควิจารณ์กันอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดการรถไฟแห่งประเทศไทย
ได้มีหนังสือด่วนที่สุดนะฮะ

ติดตั้งงานก่อสร้างปรับปรุงป้าย

แล้วก็ตราสัญลักษณ์รถไฟแห่งประเทศไทยออกไปก่อน
แล้วก็จะแจ้งให้ทราบในเวลาต่อมา

เขาบอกไอ้สามสิบสามล้านเนี่ยมันมีสองมุมนะลูก

ค่ะ ครับผม สองด้านหมายความว่า
ด้านหน้ากับด้านหลังนะ อ๋อ

แล้วค่าออกแบบที่ทำไปแล้วอะไรไปแล้วล่ะ

มิ้นเข้าโปรแกรมปุ๊บ ใช่ใช่ทุกคนพูดอย่างเงี้ยเหมือนกัน
ฟอนต์อยู่ในเครื่องอยู่แล้วแต่แค่แค่อยากรู้ว่าเอาแล้วถ้างั้นสมมุติว่าเขาถอยตอนนี้แต่งานที่มันดำเนินการอ

นั้นมันจะยังไง อาจจะ อ่าตกลงกันอาจจะต้องตกลง อาจจะต้องมีการเบิกจ่าย แล้วจะเบิกจ่ายเท่าไหร่อะในเมื่อถ้าถอนอันนี้

ความเหมาะสมไอ้ตรงนั้น มันก็ มันก็คงไม่ได้เป็นกระแสสังคมถึงแบบหลักสิบล้าน อ่าฮะอ่า
หรืออะไรอย่างนี้แต่ปรากฏว่าวันนี้กระแสสังคมเขาว่า

แล้วความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนด้วยจริงเหรอ

หรือแม้กระทั่งเขาบอกเขามีการย้อนกับการรถไฟเนี่ย

เขาทำได้ทำเป็นโครงการไปเลยเนาะแม่เนาะ

เด็กรุ่นใหม่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเหมือนกับว่าเราไปที่สถานรถไฟเมืองนอกเนี่ย
ที่มีแบบว่าทีดีออกมาปูซานมีแล้ว เกาหลีญี่ปุ่นจีน
เพราะอีกหน่อยสถานีกลางบางซื่อเนี่ยมันจะเป็นจุดศูนย์กลาง
คุณจะไปอีสานคุณจะไปเหนือคุณจะไปใต้คุณจะต้องมาที่นี่
แล้วเราก็รอว่ารถไฟความเร็วสูงซึ่งตอนนี้เรามีแบบปานกลาง หัวต
ในอนาคตเนี่ยเราจะต้องมีรถไฟความเร็วซึ่งเขาก็สร้างไว้เผื่อไว้อยู่นะ
ถ้าอีกหน่อยนักท่องเที่ยวมาหรือแม้กระทั่งมาจากสนามบินปุ๊บ
เรามาจุดที่นี่แล้วเป็นแลนดมาร์คที่เขาถ่ายรูปกันไป
ให้คุณขับรถผ่านแล้วคุณน้ำลายยืดได้
ฝรั่งยังงงอยู่เลย ทางขึ้นอะมาถึงปั๊บเอ้า หยุด อ๋อ หยุด
ต้องไปลงลงบันไดข้างล่างเพื่อไปต่อรถเมย์แล้วไปอีกสถานีหนึ่ง
จริงเมืองนอกก็เป็นลูกฮ่องกงก็เป็นปวดหัวเหมือนกัน
แต่อันนี้ในอนาคตมันจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางจริง

เป็นแบบว่าจุดศูนย์รวมหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ในอนาคตมันกำลังจะเกิดขึ้น
ถูกต้องนะครับเพราะสถานที่ใหญ่โตมากแล้วก็สวยมากด้วยนะฮะ
แต่ก็เข้าใจนะอย่างที่พูดพูดอย่างง่ายแต่เวลามันไปเปลี่ยนกฎหมายกฎอะไรเงี้ยมันยาก มันไม่ได้ง่ายเหมือนพูด เราคิด ครับผม อืม
ได้ทุกคนมีสิทธิ์คิดหมดคนที่เขาคิดฉลาดกว่าเราก็มีแต่แบบด้วยข้อกฎหมายฉันว่ามันยาก
ด้วยเงื่อนไขข้อ จำกัดความ เป็น จริงในการทำอืม เงื่อนไข ข้อ กฎหมายมันยากครับผม แต่ก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องราวของอุโมงค์ไฟจำได้ไหมอุโมงค์ไฟ
ที่ไหนอันนั้นก็ที่แถว
รู้สึกว่าจะสนามหลวงตรงนั้นก็มีการ
พอมีคนออกมาแย้งปุ๊บก็มีการระงับไป

ยังไม่จบนะลูกสาวยังไม่เห็นจบ

บางพื้นที่มีโครงการจะสร้างเพิ่มด้วยนะ

สร้างพญานาคศรีสัตนคราชอันเดียว
สร้างรายได้ให้ได้ทั้งจังหวัด มันต้องต้อง ใช่
อย่างนั้นหรือเปล่าวะใช่ป่ะแล้วปรากฏว่าศรีสัตนคราชนั่นคืออะไร

ลงเงินเองนะแล้วก็ไปใช้ที่ริมโขงแล้ว
กลายเป็นว่าแค่สร้างพญาศรีสัตนคราชตรงนครพนมปุ๊บอะเปลี่ยนไปเลย เออ ก็เป็นแลนด์มาร์กเลย

คุณผู้ชมครับคำสั่งเสียสุดท้ายนะครับ
ตำรวจเร่งล่าแก๊งมิจฉาชีพทำเด็กมสามเสียชีวิตฮะ
หลังหลอกให้โอนเงินดู ยูทูบ นั่นเอง จากกรณีที่พบร่างเด็กชายเอนามสมมุตินะครับ
อายุสิบห้าปีนักเรียนชั้นมสามครับ
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยย่านปากเกร็ดครับ
ในป่ารกร้างนะครับพร้อมเขียนจดหมายระบุสาเหตุ
ที่ตัดสินใจจบชีวิตว่ามาจากถูกกลุ่มมิจฉาชีพในโลกโซเชียล
หลอกให้โอนเงินไปทำยอดซื้อสินค้าครับจนเสียเงินไปกว่า หนึ่งจุดห้าหมื่น บาทนะครับ
หมื่นห้า จากบัญชีเงินเก็บของพ่อแม่นั้นเนี่ย
ล่าสุดครับนางสาววาสนาแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ย
แล้วก็นางสาวสุธินีพี่สาวได้เปิดเผยว่าในงานสวดอภิษฐรรมศพนะครับ
เพื่อทำการสอบปากคำและขอพยานหลักฐานที่จะใช้ในการดำเนินคดีเอาผิด
กับกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มดังกล่าวแล้วนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ทางครอบครัวได้แจ้งความทางออนไลน์นะครับกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปนะครับโดยการแจ้งความทางครอบครัวนะครับยืนยันที่จะทำตามคำสั่งเสียสุดท้ายของน้องชายที่ต้องการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยติดตามนะครับผมนะตำรวจติดตามเนี่ยดำเนินคดีกับมิจฉาชีพกลุ่มนี้ให้ถึงที่สุดนะครับทางครอบครัวอยากฝากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยช่วยกันติดตามคดีนี้แล้วก็ปราบปรามโฆษณาชวนเชื่อเหล่านี้นะครับเพื่อไม่ให้ไป

คนหนึ่งก็โดนแบบนี้เหมือนกัน ใช่ครับในในเฟซบุ๊กก็เขียนเป็นว่าพาร์ทไทม์ เขียนคำว่าพาร์ทไทม์แล้วก็เอาเงินมาเริ่มจากหลักสิบบาท ใช่ครับ และเป็นเด็กเป็นเด็กนักเรียนชั้นมัธยมด้วย แล้วก็เป็นเด็กใช่ก็ เจาะกลุ่มนี้ แบบนี้เลยเหรอ อืม ใช่ไหมดู YouTube ก็เริ่มจากดู YouTube ที่เราเคยเล่า เขาบอกเขาเจาะกลุ่มนี้ พี่ งคือบอกว่าดู YouTube แล้วได้รายได้ แต่ปรากฏถ้าแบบมันหลอกไปได้ไงเป็นล้านล้านวะ อืม มา ไม่คือไอ้เปิดเปิดด้วยเรื่องนี้ แต่พอเข้าไปจริงเหมือนเหมือนที่น้องเขาโดนนะคะว่า เปิดด้วยเรื่องว่าให้ดู YouTube แล้วได้เงิน แต่พอแบบไปสมัคร

หลักร้อยไปได้๔๐บาทหลักพันหนึ่งได้๔๐๐บาท

พอโยนเข้าไปหมื่นปุ๊บเสร็จจะถอนออกมาสี่พัน
คุณต้องเอาเงินมาเติมอีกสองหมื่น
แล้วต้องเติมอะเติมสองเติมสามเติมหกหมื่นเลยค่ะ
บางคนบอกว่าโอเคล่ะจะทำยังไง
เอาแค่อย่างนี้นะ อย่าไปเติม อืม
ต้องยอมเสียรู้ว่ามันตัดใจยากนะ เสียมากเสีย
แต่ถ้าอย่างนั้นถ้าคุณไปเติมอีกคุณหมดมากขึ้นนะ
มันไม่มีทางเราเชื่อว่าวันนี้
เด็กมหาลัยโดนกันเยอะ มันไม่ใช่เด็กนั่นน่ะ ใช่มด
เด็กมหาลัยเด็กมัธยมปลายโดนกันเยอะ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่รุ่นพ่อรุ่นแม่มันก็จะหลอกอีกแบบนึง
แต่วันนี้เด็กโดนกันเยอะ
หนูยอมเสียไปเถอะลูกใช่

เขาใส่ไปแล้วเขาจะได้กลับคืนด้วยนะมด
เหมือนกับเขาเชื่อกับเขาเชื่อกับเพจนี้ไปแล้วอะ
เขาพยายามยืมตังค์คนอื่นยืมตังค์พี่น้องยืมตังค์คุณพ่อคุณแม่

แม่ก็เลยบอกว่าเชื่อแม่ไหมว่าแม่เอาเอาบาทเดียวเลยมันไม่ได้

แม่ก็เลยบอกว่าอะลองไปสองหมื่นเขาจะได้รู้

ให้ลูกเรียนรู้พอเข้าไปสองหมื่นปุ๊บไม่ได้
ทีนี้ก็กลับมาบอกแม่แล้วก็ ร้องไห้บอกว่าอืม

คืออยากฝากบอกทุกคนเอาไว้เลยไม่ว่าจะแบบเด็กผู้ใหญ่แรงก็ตามนะคะ
สมมุติถ้าไม่มีการลงทุนหรือว่าการทำงานหรืออะไรลักษณะแบบนี้ค่ะ
บอกไว้ตรงนี้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาเงินเข้าไป
เราต้องมีสิทธิ์ถอนออกเมื่อไหร่ก็ได้

ถ้าเราเอาเงินเข้าไปแล้วมันมีเงื่อนไขว่า
ต้องเติมให้ถึงยอดต้องเติมให้ครบก่อนถึงจะถอนเงินได้
อันนั้นหลอกร้อยเปอร์เซ็นต์มิจฉาชีพร้อยเปอร์เซ็นต์รู้ไว้เลยตัดทิ้งเลยนะคะ
อย่าแบบต้องยอมตัดใจเหมือนที่พี่มดบอกจริง
เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่โดนไปเป็นแสนเป็นล้าน
เพราะว่ามันเสียดายเงินก้อนนั้นแล้วมันก็ทบเข้าไปทบเข้าไป
สุดท้ายแล้วมันล้นเลยอะทีนี้ค่ะ

ต้องยอมต้องยอมตัดใจจริงจำไว้ว่า

ใช่ นะฮะถ้าไม่ใช่มิจฉาชีพเนี่ยมันถอนได้อยู่แล้ว นะคะ ใช่

ฝากไว้สำหรับผู้ปกครองแล้วก็รวมถึงน้องด้วย
แสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้จริงสงสารน้องมากนะคะ พักก่อน เบรกเหรอ โอเค โอเคเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับ

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
เอาละฮะตอนนี้ มีทัวร์ลง ยังไงครับ
ทัวร์ลงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ถูกแชร์ในติ๊กต๊อก

คนอะย้ายไปอยู่ในติ๊กต๊อกประมาณสักช่วงช่วงโควิดอะค่ะ

อ่านข่าวดูข่าวดูคลิปดูแลคนไปกองอยู่ในนั้นหมดแล้ว
แต่หนูงงหนูไปที่อังกฤษใช่ไหมแม่
แล้วก็เขาก็จะมีแบบโปรโมทเน็ตฟงเน็ตฟิกอย่างนี้ใช่ไหม

ก็คือเป็นภาพแบบพ่อกับลูกเนี่ย อืม

ฉันวางหนังสือยังไงติดไฟยังไง

เมื่อก่อนเราอ่านข่าวจากเฟซบุ๊คใช่ไหม

คนเดี๋ยวนี้สูงสุดได้สามนาที
แต่คนเดี๋ยวนี้เธอฟังอะไรนานปะล่ะ

ไปฟังอาจารยอดสิลูกนาน
โหฟังก่อนนอนด้วย โอ้โหแม่

กลัวจะกลัวจะสะดุ้งว่าผีมาตอนไหนอะไรอย่างนี้

ลูกน้องฉันโดนคือวันหยุดไง

วันหยุดฉันให้การตลาดอยู่เป็นเพื่อนที่บ้าน

เอ๊ะอีนี่เสียงอะไรอาจารย์ยอดนั่งพูดถึง
ลูกน้องฉันคุมโปรงเธอแล้วเปิดอาจารย์ยอดฟัง
เดี๋ยวนี้มึงมานั่งเฝ้าทำงานกับฉันจะต้องเปิดอาจารย์ยอดฟังเลยเหรอ

เขาจะน้อยมากแต่สตอรี่จะเป็นไข่ปลาเลย อืมลงสตอรี่จะเยอะ ฉันยังเป็นฉันเป็นเด็กยุคใหม่อยู่เนาะ
อ่าฮะ แม่ลง story เยอะ TikTok ด้วย อ่า แต่แม่ลง reel เยอะเหมือนกันนะลงคลิปเยอะเหมือนกันนะที่เป็น reel คลิป เยอะ คลิปเยอะสิลงคลิปเยอะพวกเนี้ย เออนะฮะ คลิปอะไร

ได้ตังค์ด้วย คลิปแบบคือแม่เขามีคอนเทนต์ไงเขาเป็นคอนเทนต์
Provider เขาก็จะมี อยู่ดีก็โวยวายอยู่ในบ้าน
จอพี่มดดำไลฟ์อยู่ที่บ้านเลย ไม่
บางทีกูทำไปทำมานะกูก็
ทัวร์ลงบ่อย เพจก็ออกมาว่าบ่อย เขาไปขายของใน TikTok ไง เออเขาเลยขาย ใช่ฉันเห็นอยู่ ฉันเข้าไปดู ก็ฉันพูดให้เธอฟัง

เนาะ เงินเงิน เข้าแบบ สิบ สองเดือนสิบสองที่ผ่านมาฉันนั่งอย่างยังอึ้งอยู่อะเฮ้ย

ข่าวหรือเปล่าเนี่ย ก็คือ เขาบอกว่าอีกหน่อยห้างจะเป็นแค่โชว์รูมกับร้านอาหาร อ่านสิครับ พาไปนู่นแล้วเนี่ย

ไม่คิดไม่ออกนะเพราะพวกเราเกิดมากับห้าง

ใจเลยค่ะเพราะวันนี้ฉันลงรูปไปแล้วสามสิบรูป

บรรยายช่วงแห่นาคเข้าโบสถ์เนี่ย

น่ะเห็นไหมหน้าก็บอกพอแล้ว โอ้ยตายแล้ว
อันนี้เป็นแฟนเขาใช่ไหม แฟนเขา
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดในหน้าโบสถ์
ก่อนจะเป็นพระ

นะฮะตั้งแต่เจอแบบว่าลำหน้านาคมา

จอฟิลนี้เลยนะ เออเมาไหมอะ ฉันว่าเมา

ไม่รู้อะ หรือทำคอน เทนต์ ไม่เมาอะมดไม่เมาแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาแบบเขาชอบเต้นหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้วัดและนาคเขากำลังจะเข้าสู่แบบร่มกาสาวพัน
เอาตรงแม่ผัวคิดยังไงอะทุกแม่ ไม่หนูบอกไงว่าพ่อแม่นาค
ไหน จนวันนี้เขาบอกเฮ้ยมารพจนเป็นยังไงรู้จักแล้ว
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็บอกพฤติกรรมของแฟนหน้าคนนี้
ไม่รู้จักการะเทศะนี่คืองานบุญรู้ว่าโอเคล่ะ มันก็มีอีกสองมุม
ที่คนก็พูดกันมาว่าอ้าวบางนาคบวชเอาโคโยตี้มาเต้นล่ะ
อันนั้นก็สมควรนะก็ทัวร์ลง อันนั้นก็ทัวร์ลงแต่อันนั้นเขาไม่ได้มาเต้นในโบสถ์
เวลาที่แบบว่าเวลาจะบวชเขายังต้องฝังลูกนิมิตกันเลย
เมื่อกี้ที่มันมีคนใส่เสื้อสีเหมือนลุงนั่นเขาตบหัวผู้หญิงใช่ไหม

มันมีจังหวะหนึ่งที่เอามือมาแล้วแบบ หรือจะจิกแล้วลากออกไป พอใช่ใช่ใช่บอกว่าเออแตะเบาอะแตะลาแตะบ่าไหล่เนี่ยบอก ที่จริงตอนโกนหัวโก
ถีบหน้าหงายเลยนะ เนี่ยในโซเชียลบอก ถ้าฉันเป็นแม่ ถีบหน้าหงายนะนะบอกเลย เออก็ลูกเขากำลังจะบวช อืม เลิศเนาะ เลิศเนาะ สไลด์ขาคู่เลยเนาะ

เขามีพัทธศรีมาด้วยไงนะฮะมีแบบ
มันเป็นแบบที่ที่มันไม่ควรอะ

คนละกรณีคนละเรื่อง

ถูกต้องแล้วมันไม่ควรด้วยสิ่งแบบนี้นะฮะ

ในพื้นที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับ
แล้วก็ยืนยันว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอนนะครับเพราะมีการพิสูจน์มาหลายคนแล้ว
จากนั้นเนี่ยจึงได้ทำการทดลองให้ผู้สื่อข่าวดูนี่ฮะ
ด้วยวิธีการขูดชิ้นส่วนของอ้วกวานนำมาใส่ช้อนแล้วก็ใช้เทียนจุดไฟลนนะครับ
ต่อมาครับชิ้นส่วนของอ้วกวานละลายเป็นน้ำมีกลิ่นออกคาว
บางครั้งเนี่ยก็จะหอมแบบแปลกๆมีกลิ่นเฉพาะนั่นเองนะครับ
ทั้งนี้นายสุทัศน์ได้ประกาศขายในราคาขีดละหนึ่งแสนบาทนะฮะนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยยังมีเพื่อนที่รู้จักกันนะฮะฝากขายอีกจำนวนหลายชิ้นด้วย
เดี๋ยวนะอันนี้มันแพงเพราะว่าเขาเอาไปทำอะไรกันคะ
หัวเชื้อน้ำหอมหัวเชื้อน้ำหอม คือมิ้นไม่แค่อยากรู้สมมติถ้าแบบเรามีอ้วกวานอย่างเงี้ยแล้ว
เราจะไปทำยังไงเราทำไม่เป็นอะหัวเชื้อน้ำหอมอะก็ต้องเก็บไว้ขายต่อ
ไม่รู้มันจะขายได้อยากจะรู้ว่ามีใครขายได้หรือเปล่าเนี่ยถึงอยากถามว่า
เพราะหลังเจอกันเยอะโดยเฉพาะภาคใต้ถูกแล้วคราวนี้ประเด็นคือมันจะไปขายให้ใคร
ใช่เนี่ยที่มิ้นสงสัยคือต้องไปขายโรงงานน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ไหมเพราะว่าเราคงไม่สามารถเอามาสกัดทำเป็นหัวน้ำหอมเองได้
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เป็นแบบ dealer ที่มาติดต่อขอซื้อเนี่ยก็จะต้องรู้จักโรงงานน้ำหอม แล้วก็ใช้ชิ้นส่วนอันเนี้ยเป็นประจำในการผลิตน้ำหอมเขาก็จะรู้
อาจจะมีบางกลุ่มเนี่ยที่เป็นกลุ่มเฉพาะที่มารับซื้อไปแต่ก็เป็นจำนวนน้อยเพราะตอนนี้เนี่ยที่พบเนี่ยมันเยอะมากสำหรับอำพันทะเลหรือว่าอ้วกวาฬแล้วก็รวมถึงมุกเมโลด้วย
ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มเจอเยอะขึ้นแล้วนะครับผมราคาก็น่าจะลง เจอเยอะแล้ว
ก่อนอะคงจะเจอเยอะแต่ไม่รู้แต่หลังมันเป็นข่าวโซเชียลโซเชียลมันคนก็เริ่มรู้ไง
ถูกต้องนะครับผมแต่ดูปกติเราก็เหมือนหอยนางรมเหมือนกันนะเหมือนเปลือกหอยธรรม
ฉันก็ไม่รู้นะเธอเพราะว่ากลิ่นคาวอยู่ตามทะเลมันก็คาวอยู่แล้วรู้ป่ะ

ต้องถามคุณซายคุณซายน่าจะรู้เรื่องเรื่องนี้

จะมานั่งผลิตใส่อ้วกวานใส่ดอกไม้มันคงไม่ใช่หรอก

เราก็ต้องไปถามคนผลิตว่าเขาใส่หรือเปล่า

สายคงนั่งดมโอ๊ยกลิ่นนี้หอมแล้วอันนี้แหละ แค่นั้นพอ
เดี๋ยวให้พี่ซายเขาก็พาแม่ไปไง

แพงมันมีแต่คราวนี้เวลาเจอแล้วอะจะไปขายใคร

ใช่เนี่ยอันนี้ที่มิ้นสงสัยอยากรู้ว่า
ขายใครมันมันมูลค่ามันสูง
แต่ว่าแล้วเราต้องไปขายตรงไหนเราถึงจะได้เงินเยอะขนาด

ต้องเข้าไปในเฟซน่าจะมีคนรับซื้ออยู่ ใช่แต่พี่ไม่เคยเจออ้วกวาน ใช่ไหมล่ะ
พี่เคย เฮ้ยมันมีคน เพาะปลาโบราณไหม เหมือนที่เยาวราช
ปลาแห้ง โอเคเราเข้าใจ โอ้โหล้านห้า ใช่ ใหญ่ใช่ไหม
เป็นถุงกระเพาะเลยมดล้านห้า ถูกต้อง อ๋อมันเป็นห่วงจุ้ยนี่ใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรเหรอคะอะไรนะยาบำรุงหรืออะไร

แล้วบางคนก็ถือเป็นเครื่องลาง

แต่ว่าถ้าสมมุติมันเป็นปลาที่ตัวใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายรูปน้ำเต้าเลยมด

เขาเก็บเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะ

คือมันแห้งธรรมชาติใช่ตากแห้งแบบธรรมชาติ
แล้วถ้าอายุมากแล้วเอาชิ้นใหญ่เนี่ย
มีราคาประมาณล้านหนึ่งสองล้านสามล้านสิบล้านก็ยังมี
นะฮะเข้าไปดูในที่ของคุณบอยท่าพระจันทร์น่ะ
พี่เช้าเข้าไปดู ฮะใหญ่มากแล้วก็มีแบบมีเป็นสิริมงคล มีแต่คนบอกเหมือนกัน

คล้ายลูกเต้าน้ำเต้าสีเงินสีทอง
มาข่าวที่สามอะคนดูยังไม่จบข่าวนาคอีก
ใช่คนยังดูยังไม่จบข่าวนาคเลยยังโทษนะคะยังด่ากันไม่จบเลยกับข่าวนาคอะ

แต่อ่านไม่ได้จริงค่ะแต่ว่ารับรู้นะคะเพราะอ่านอยู่ค่ะ

มาดูข่าวดีกันหน่อยนะคะเมืองไทยโควิดขาลงแล้วนะคะ
ติดกันเกือบหมดแล้ว ใช่ค่ะลงแล้วเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าไปตรวจสอบผู้ป่วยใหม่
ผู้ป่วยที่อาการแบบต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรือว่ายอดผู้เสียชีวิตเนี่ย
เทียบกับเอาแค่สัปดาห์แรกของปีนี้เทียบกับของปีที่แล้วเนี่ย
ลดลงอย่างเห็นได้ชัดผู้ป่วยใหม่เนี่ยลดลงร้อยละห้าสิบกว่าเลยนะคะคือครึ่งหนึ่ง
ผู้เสียชีวิตก็ลดลงเหมือนกันผู้ป่วยที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจก็ลดลง
ถ้าเอาเป็นแบบเฉลี่ยแล้วกันนะคะผู้ป่วยใหม่ตอนนี้ที่เราเจอเนี่ย
เฉลี่ยอยู่ที่วันละหนึ่งร้อยสี่สิบสองราย ส่วนผู้ป่วยปอดอักเสบตอนนี้เนี่ยมีอยู่สามร้อย
ใส่ท่อช่วยหายใจสองร้อยสี่สิบเจ็ดเสียชีวิตเนี่ยห้าสิบแปดรายเฉลี่ยวันละแปดรายนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วกลุ่มผู้ป่วยยังคงเป็นกลุ่ม หก
ก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงมีโรคประจำตัว เป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด เนี่ย ห้าสิบเจ็ด จาก ห้าสิบแปด เลย
ก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีแค่คนเดียวที่ไม่ใช่ หกศูนย์แปด
ปัจจัยหลักของการเสียชีวิตนะคะก็คือหนึ่งไม่ได้รับวัคซีนสอง

ได้รับวัคซีนแค่สองเข็มแต่ไม่ได้รับเข็มกระตุ้น
แล้วก็สี่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นสุดท้ายนานเกินสามเดือน
ซึ่งเขาบอกว่าไปตรวจสอบข้อมูลดูแล้วเนี่ย
คนที่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นในช่วงสามเดือนก่อนป่วย
ไม่มีใครตายเลยเพราะฉะนั้นเป็นการยืนยันได้ว่าวัคซีนเนี่ย
มันกันอาการหนักและการตายได้จริง
อันนี้คือทางอธิบดีกรมควบคุมโรคเขาออกมาชี้แจงตัวเลขนะคะ
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็เลยบอกว่า
อยากให้ทุกคนโดยเฉพาะกลุ่ม หกศูนย์แปด กลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ช่วยไปรับวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ครบสี่เข็มเถอะ
สมมุติใครฉีดไปสองแล้วบูสเข็มสามแล้ว
คุณไปบูสเข็มสี่หน่อยครับคือถ้าคุณฉีดถ้าคุณยังไม่ได้ฉีดเลย
ขอความกรุณาไปฉีดซะถ้าคุณฉีดแค่สองคุณไปบูสเข็มสาม

ใครที่ฉีดบูสเข็มสามแล้วคุณก็ไปบูสเข็มสี่หน่อย
หรือถ้าเข็มสุดท้ายมันนานเกินสี่เดือน
ก็ไปรับวัคซีนกระตุ้นเพิ่มหน่อย สำหรับกลุ่ม หกศูนย์แปด นะคะ อืม ฮะ
ซึ่งทางออยเขามีการปรับให้วัคซีนไฟเซอร์
สูตรต้นตำรับ แปด รุ่นการผลิตที่ไทยนำเข้าเนี่ย
ขยายอายุจากตอนแรกมันมีอายุอยู่ที่เก้าเดือน
เขาขยายเป็นสิบห้าเดือนแล้วเพราะว่ามันมีการเก็บรักษาที่อุณหภูมิ

มันมีการเก็บรักษาที่อุณหภูมิลบหกสิบถึงลบเก้าสิบองศาเซลเซียส
ทำให้คุณภาพเนี่ยมันยังคงดีประสิทธิภาพยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะคะ

ส่วนใครที่กังวลใจว่าโอ๊ยก็ฉันเคยฉีดวัคซีนแล้วแบบ

บางคนนอนไม่หลับใช่ไหมบางคนผมร่วงบางคนผื่นขึ้น

ก็คือสามารถฟังไว้เลยนะคะ
ใครที่แบบอยากฉีดเข็มกระตุ้นอยากบูสเตอร์เนี่ย
สามารถติดต่อหน่วยงานสาธารณสุขใกล้บ้าน
เพื่อเข้ารับบริการวัคซีนได้ตามความสะดวกเลย
หรือใครยังไม่แน่ใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม
โทรสายด่วนกรมควบคุมโรคหนึ่งสี่สองสองได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ทีนี้หลายคนถามมาเยอะมากเรื่องสายพันธุวิตตอนนี้
ว่าตอนนี้ที่มันอยู่ในบ้านเรามันยังไงแบบไหน
น่ากลัวไหมอะไร สายพันธุ์ใหม่เข้ามาหรือยัง
หมอยงนะคะศาสตราจารย์ในแพทยงผู้วรวรรณก็โพสต์ข้อความไว้บอกว่า
การระบาดของไทยตอนนี้โควิดอยู่ในช่วงขาลงแล้ว
ซึ่งตอนนี้มันเริ่มที่จะแทนที่กันแล้ว อืม
สายพันธุ์หลังมันเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้ว

หลีกภูมิต้านทานเก่าและภูมิต้านทานต่อวัคซีนที่ฉีดด้วย
มันก็เลยกระจายได้เร็วกว่ารุ่นอื่น
แต่ความรุนแรงของโรคไม่ได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เพราะว่าคนฝั่งนะอเมริกาเอยยุโรปเอยเนี่ยเขาเดินทางเข้าประเทศไทยเราเยอะใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นนี่แหละคือมันอยู่ที่ฝั่งเขา

ต้องมีการถอดรหัสพันธุกรรมสายพันธุ์ในประเทศไทยเพิ่มขึ้น

นั่นคือสิ่งที่ชัวร์ที่สุดนะฮะนะครับผม

เบรกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่ช่วงหน้ากันต่อครับ
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
นี่เมื่อวานปกติฉันไปกินเหลาๆเกือบทุกวันเพราะฉันจะต้อง ตัวเองเป็นคนที่กิน ตรงสนามเป้าอะมด
สมมุติจริงๆฉันกินแต่เหลาๆเนาะ ฉันไปกินยำกุ้งฟูไอ้จับฉ่ายเป็ดพะโล้อย่างเงี้ย ปกติไม่ อืม พี่เจอไหมพี่เจอไหม

เมื่อวานทำไมไม่ไปวะ เพราะมันเสร็จประมาณ สักห้าทุ่มกว่าๆอะไรเงี้ย เนี่ย นี่ไ ง เออดู เมื่อวานนี้บอกว่า
กรี๊ดแต้มบุญถึงแล้วเจอเต้าลิส

ที่ไหนคะ อ๋อเหรอ เจโอ มันไกล ไม่
เจ้าของเหลาอะทำอะไรกันไม่ถูกเลย
ทุกคนช็อกหมดเลยตื่นเต้น
จริงๆอะคือทางร้านเขาบอกว่าเขาขอ
ทางร้านก็ขออธิบายว่าเขาไม่ได้ถ่ายรูป

แล้วก็อย่างที่บอกว่าร้านทำอะไรไม่ได้เพราะคนไปรุมถ่ายรูปเขา เรา อืม
เหลาเองก็ไม่ได้ถ่ายรูปเพราะทุกคนเจ้าของร้านก็เป็นพี่น้องกันหมด
ได้แต่ยืนช็อก ได้แต่ยืนช็อกแต่ทุกคนเห็นปุ๊บ
เนี่ยคือคนเหลาปกติต้องยอมรับ ร้านเหลาๆอะคนดังไปกินเยอะอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นคนดังทางด้านนักการเมืองนักการเมืองนายก

ดาราดังระดับซุปเปอร์สตาร์ระดับไหนก็ต้องมากินเหลา

ที่นักการเมืองเขาชอบไปเพราะอยู่ใกล้ อืมเขาชอบไปนั่งกินแล้วมียำปู ยำปูไข่ดองยำไข่ดอง ถูก อ่าฮะ คือเอาไง ร้านเหลาๆกับเออคนดังอะ

ความที่ทุกคนเป็นส่วนใหญ่คนดัง

ทุกคนก็แบบเขาก็ไม่ได้ตื่นเต้นกับคนดัง

เป็นดาราอะนี่ก็ดารานั่นก็ดาราดาราเต็มไปหมดอยู่แล้ว

พี่มดดำคะหนูจะทำยังไงดี

เนอะ เวอร์แต่ก็ไม่ได้ถ่ายรูป

อะไรเลย แต่ปรากฏ โอ้โหแต้มบุญใครไปทานตอนนั้น

แตะต้องได้หมด จับต้องได้หมดรสซีฟู้ดเขาอร่อย

ไปกินจับฉายใครกินผักไม่ได้ไปกินต้มจับฉาย
ไปกินปูดอง เป็ดพะโล้
โอ้โห หิวเลย เอาหิวแล้วมั้งเนี่ย มื้อเย็นหลังจากข่าวไข่นี่เหลาเหลาเต็มแล้วมั้ง เนี่ยตอนนี้
ตอนนี้ร้านมันเยอะอยู่แล้วคนเยอะ

น้องอาจจะต้องถามว่า
เผื่อน้องดูข่าวใส่ไข่อยู่นะลิซ่ากลับหรือยังเพราะ

อ๋อใช่ ยาสีฟันใส่เพชรกะลัด หนึ่งจุดสองกะลัด

ขาวอะ แล้วฟันเป็นประกายอย่างนี้หรอคะเล่นแสง นะ
ถ้าน้องยังไม่กลับน่าจะมีหมูกระทะสักหนึ่งมื้อ

อ๋อ ใบเฟิร์นกับคุณนายเนี่ย

อาจารย์ช้างก็เก่งเก่งไม่ยอมบอกว่าอยู่ตรงไหน

หนูว่าอาจารย์พยายามจะสะกดรอยตามก็ไม่เจอ
แต่เหมือนเห็นหลังแว๊บเห็นหลังแว๊บแต่ยังไม่เจอ
แบบเดินคู่ไงเห็นเจอแต่คุณคุณนายอะ
แต่เขาเพิ่งจะลงรูปคู่กันทั้งคู่เองนะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นรู้แค่ว่าอยู่ประเทศอังกฤษเหมือนกัน
ไปงานปาร์ตี้เดียวกันแต่ว่าไม่มีไม่ลงรูปที่เห็นกันและกันเลย
จนเนี่ยล่าสุดมันเพิ่งเห็นรูปนี้เองเมื่อวานไหมคะที่เขาลง
ใช่นะฮะ ส่องคอมเมนต์นีนะฮะ ไป ด้วยเหรอ อ๋อใช่ไหมเธอไปก่อน หรือหลังเขาล่ะ อืมเนี่ยมันพลาด ไง เนี่ยอันนี้ฉันก็ไปมุมนี้ฉัน่ ก็ไป ไปก่อนไง แล้วก็มุมที่แบบร้าน ไอตรงไอติมที่เขาฉันพยายามไปตามหาไม่มี อยู่ตรงไหนกันเหรออืมร้านเป็ดไงเป็ดโซโห เข้าอืม
ไปไหม ไม่เจอ นะฮะไทยเทสไทยแบบว่าร้านอาหารไทยที่นั่นก็น่า หนูไปทุกจุดพี่ไม่เจอเลย
น่าจะแบบเจอบ้างนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย
โลกเป็นสีชมพูส่องคอมเมนต์คนดังน้องนายกับน้องใบเฟิร์นนะครับผม
ปล่อยภาพคู่ทำกันฟินทั้งวงการครับคุณผู้ชมครับ
นะฮะจากโมเมนต์ความฟินนี้เนี่ยครับผม
เพียงแต่จะทำให้บรรดาแฟนคลับเนี่ยกรี๊ดกราดเท่านั้นครับ
เพราะทางฝั่งของซุปเปอร์สตาร์คนบันเทิงเนี่ย
ก็ดูจะจับถูกใจกับช็อตหวานของทั้งคู่ไม่แพ้กัน
ถึงขนาดต้องเข้ามาสาดคอมเมนต์แซวออกสื่อกันแบบรัวอาทิ
อย่างน้องต้นหอมก็บอกว่าเอาแล้วเอาแล้ว
นะครับผมคุณรัศมีแขก็เอาอีกเอาอีก
หมอช้างแน่นอนนี่ครับ
วันนี้วันดีวันที่เก้าแรกของปีครับ
สไตล์การอวยพรก็แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วย

หนูก็เกรงใจเขาเนอะ พยายามส่อง เนอะ
อยู่ด้วยกันแล้วตรงนี้ พยายามนี่หนูก็

จี้บอกว่าไปอังกฤษอุตส่าห์แบบเลโลปลอมตัวไปคนจำ
ได้หมดเลย นางปลอมตัวแต่นางปลอมตัวแบบละครไทย
ยังไงอะใส่ คือนางใส่แมส
นางก็แค่ใส่หมวกกับใส่แว่น

ละครอาหลองไง ถูกต้องจ้าฮะ
เออนี่แต้มนิดเดียวหน้าเปลี่ยนละ
ถอดหน้ากากมามาโป๊ะเลย
เรียบร้อยแองจี้ ครับ ไปไทยรัฐนิวโชว์เขารออยู่แล้ว
เบรกสักครู่ นี่คนยังไม่ move on จากข่าวนาคเลยนะคะ คนยังไม่ไม่ move on ข่าวนาคคนรอ ฉันว่าเมา เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวฮะ
เอาละฮะยุคนี้มิจฉาชีพ
อืม จริงจริง มาทุกรูปแบบ สมมุติวันนี้ฉันรู้มาว่า คนเรา
คนที่เราสนิทอย่างนี้ไปกู้เงิน

หรือคนที่เรารู้จักหรือเป็นลูกน้องเก่าเราอะไรอย่างนี้
เขาสามารถดึงดูดข้อมูลพวกเราไปได้ถ้าเรามีเบอร์โทรศัพท์อยู่ในนั้นนะ
ปรากฏว่ามิจฉาชีพทุกวันนี้รวมถึงคนดังเองก็เจอนะฮะ
แอบอ้างคุณตั๊กมายุรา พี่ตั๊กมายุราเนี่ย อืม
ถูกนำชื่อไปเป็นผู้ค้ำประกันโดยที่ไม่รู้ตัวเองเลย
จนมีคนโทรศัพท์มาทวงหนี้เขาอะ
คนอย่างมายุลาซื้อรถเท่าที่สนิทกับเขานะ

นางสาวรวยริน

นางสาวรวยรินชื่อไม่น่ารอดได้เอาชื่อพี่ตั๊กและเบอร์โทรศัพท์

สงสารแล้วฉันเข้าใจมายุลา

แล้วปรากฏว่าเจ้าหนี้เนี่ยตามทวงไม่ได้ไม่ได้เลยมาทวงที่พี่

ด่าพี่อย่างรุนแรงแต่เช้างง
โอ้โหไปสัญหาคำอะไรมาด่าพี่เนี่ย

ตั๊กไม่เคยค้ำประกันอะไรให้ใครเลย

ให้ละเอียดนอกจากนี้ยังได้กล่าวต่อว่า

บางทีเขาก็สนองตอบเราแบบนี้

นี่นะโอ้โหดูชื่อแล้วก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว

เพราะเธอโดนมายุราอารมณ์เสียได้เนี่ยถูกต้องโอ้โหตายพี่ตั๊กมึงเป็นคนที่แบบนับหนึ่งถึงสิบอะจริง
ครับผมก่อนจะลาไปวันนี้คำคมนะฮะขอมาทางโซเชียลนะครับ
ใครที่ปาร์ตี้อยู่ที่บ้านก็เพื่อนมาเราดีใจเพื่อนจากไปใครล้างจานสวัสดีครับ

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่